มาดูเหตุขโมยกล้วยกันบ้างนะคะมีคุณยายท่านหนึ่งค่ะ
เป็นเจ้าของสวนกล้วยน้ำว้าในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ร้องไห้โอดครวนเลยนะคะหลังจากที่ถูกคนร้าย
ขโมยตัดกล้วยเป็นรอบที่สองซึ่งสวนกล้วยของคุณยายนี่สิบห้าไร่นะคะ
ใช่ครับทางด้านของฝ่ายปกครองก็รุดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
พร้อมจะเร่งตามจับหัวขโมยมาดำเนินคดี
สวนกล้วยน้ำว้าของนางลำไยสุภสิทธิ์หรือว่าป้าแขกนะครับอายุหกสิบหกปี
จะเลือกตัดเฉพาะเครือกล้วยที่แก่แล้ว

เครือกล้วยยังไม่แก่ก็ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
แหละครับนางลำไยเจ้าของสวนกล้วยน้ำวาก็บอกว่า
พูดทั้งน้ำตาครับว่าทำอาชีพปลูกกล้วยน้ำว้ากับสามีสองแปลง
ลงทุนไปหลายหมื่นบาทแล้วก็ดูแลไร่เป็นอย่างดี
แต่กลับว่าต้องมาถูกขโมยแบบนี้
ก่อนหน้านี้ถูกลักตัดไปสิบเครือ
ห่างกันประมาณสองสัปดาห์ก็ถูกขโมย
กลับมาลักตัดไปเกือบหมดทั้งไร่ครับ
แล้วก็อยากวอนคนใจร้ายให้เห็นใจป้าด้วยครับ
อยากจะขอร้องว่าอย่ามารักกันเลย
จะได้กินมั่งเหลือจากกินจากใช้ก็ได้ทำบุญมั่ง
ฝากถึงคุณโจรใช่ไหม จ้ะ

เพราะว่างานก็ทำเอง
ทุกอย่างกล้วยก็หาบเองแบกเองหิ้วเอง
ป้าก็พูดทางน้ำตานะครับบอกว่าอย่ามาทำร้ายกันอีกเลยครับ
ด้านนายพรชัยรอดเทศประหลัดอำเภอลานกระบือก็สั่งการย้ำไปที่เจ้าหน้าที่
หากพบผู้ต้องสงสัยบรรทุกพืชผลการเกษตรให้เรียกตรวจสอบทันทีนะครับ
ขณะตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
แล้วก็ใช้รถกระบะเข้าไปขนกล้วยน้ำว้าในเวลากลางคืน
โดยรู้ความเคลื่อนไหวเจ้าของสวนเป็นอย่างดีครับ
จากนั้นก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนชาวบ้านและตรวจสอบตามตลาดรับซื้อกล้วยน้ำว้า
เพื่อหาบ่อแสของคนร้ายต่อไปครับ